จะพาขึ้นเหนือต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าที่นี่เราจะพาไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ

นำมาแกะเป็นเท้ามหาพรมสีหน้า
พญาช้างเอราวันสามเสียน
และพระพิคเนตสีหน้าสุดศักดิ์สิทธิ์เลย
พาไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนยังไงและสวยงามขนาดไหนค่ะ
เอาให้ดูความยิ่งใหญ่อลังการก่อนนะคะ
นี่คือเทวาลัยเทพตะเคียนทองค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเชียงใหม่สรรกำแพงสายใหม่
ตำบลท่าสาราอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
เป็นสถานที่ที่เปิดให้เข้าชมสิ่งปลูกสร้าง
แล้วก็แกะสลักสร้างเท้ามหาพรมสีหน้า
พญาช้างเอราวันสามเสียนและพระพิคเนตสี่หน้าด้วยนะคะ
ถึงแม้ว่าการก่อสร้างนี้จะยังไม่แล้ว
เสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม

เราสามารถเข้าไปชมแล้วก็ไปสักการะบูชากันได้แล้ว
ถือว่าเป็นสถานที่เทวาลัยเทพตะเคียนที่สวยงามอลังการ
เล่าให้ฟังก่อนนะคะสำหรับว่าองค์เท้ามหาพรม
แล้วก็พญาช้างเอราวันทั้งสองสิ่งที่ก่อสร้างจากไม้ตะเคียนทอง
มีน้ำหนักประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะหรือประมาณ เจ็ดจุดห้า ตันนะคะ
เป็นสองปฏิมากรรมแกะสลักโคตรไม้ตะเคียนทองชิ้นเอกที่
มีแห่งเดียวในโลก ยิ่งใหญ่มาก
ส่วนช้างเอลวันที่คนจะเข้าไปขอโชคขอลาบ
คุณสามารถเดินลอดใต้ท้องพญาช้างเอราวันนี่ตรงนี้
แบบนี้แต่ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะเห็นไหม
ก็ไม่เสร็จดีนะใช่มีผู้รู้เนี่ยบอกไว้ว่า
ถ้าหากได้รูปอวัยวะเพศใต้ท้องช้างจะเป็นมงคลมาก

แต่ช่วงหลังมีการระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ที่นี่ก็เลยปิดให้บริการไปก่อนชั่วคราวก็คือไม่ให้เดินลอดนะคะ
และมีผู้คนสังเกตว่าที่อวัยวะเพศของน้องช้าง
ถูกตัดเหลือแต่โคน
ก็เลยทำให้มีคนถามถ่ายกันว่า
ช้าง หายไปไหน
ช้าง จุดช้างหายไปไหน
ช้างน้อย หายไปไหน ช้างน้อย
งานนี้ผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของเราไม่รีรอเลยค่ะ

ไปยังอาจารย์เข้มมฤคพิทักษ์เจ้าของร้อยทวารบาลบ้านเทวาลัย
ซึ่งเป็นผู้สร้างเทวาลัยสถานแห่งนี้บอกว่ากำลังจะมีการรื้อเคลื่อนย้ายสิ่งปลูกสร้างเทวาลัยสถานแห่งนี้ออกไป
เนื่องจากหมดสัญญาการเช่าพื้นที่
ก็เลยให้ช่างมาเตรียมการลื้อถอนออกเป็นชิ้น
โดยเฉพาะช้างเอราวันที่รูปร่างใหญ่อะค่ะแล้วก็เป็นงานที่ละเอียดมาก
ในช่วงนี้ก็เลยนำไม้มาปิดกั้นบริเวณตรงใต้ท้องช้างเอาไว้
ส่วนหลายคนสงสัยอวัยวะเพศของช้างเนี่ยนะต้องเอาออกไปก่อน
เพราะสามารถนำกลับไปต่อใหม่ได้ สบายใจต่อใหม่ได้ สบายใจ
เพราะว่าต้องล็อกใต้ท้องช้างเอาไว้เพื่อไม่ให้เสียทรง
ก็เลยต้องตัดสินใจถอดแยกชิ้นส่วนออกไปแบบนี้ค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่จะย้ายไปก็เป็นที่แห่งใหม่
ที่ถนนสายเชียงใหม่เชียงรายอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
งานนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการรื้อแล้วก็ขนย้ายกันสักนิดนึง
แต่ถ้าเกิดว่าย้ายไปอยู่ในเทวาลัยสถานที่แห่งใหม่ยังไง
เดี๋ยวตลอดข่าวของเราอัปเดตมาฝากกันว่าจะย้ายไปอยู่ตรงไหน
ว่าใครสนใจก็ได้ไปสักการะบูชากันได้นะคะ
แต่สวยงามมากเลยเนอะแกะสลักจากไม้ทั้งหมดเลย